ทุกผู้ชมครับวันนี้ ภิกษุณีสุทัศนา หรือหมอปลายพลายกระซิบ
ที่ตอนนี้บวชนะบวชเป็นพิสุนีอยู่เนี่ยออกมาแถลงชี้แจง
กรณีคลิปนี้ ไลฟ์ขายสบู่ แต่เป็นสบู่ที่ชำระล้างร่างกายที่โดนอวิชชา สบู่ใช่ไหม
สิ่งของไม่ดีที่มองไม่เห็นทั้งปวงได้
บอกว่าถ้าผีเกาะก็ให้ใช้สบู่นี้
ถ้าคราวเคราะห์ดวงไม่ดีโชคไม่ดีใช้แล้ว
มันจะชะล้างออกไปเลย
แล้วจะเจริญรุ่งเรืองเป็นสุริมงคลอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า

โยมโน้ตอุดมเคยเอาไปพูดในเดี่ยวสิบเอ็ดมานะ

จริงๆการเกิดสบู่น้ำมนต์ของหลวงพี่นะ
โยมโน้ตอุดมเคยเอาไปพูดในเดี่ยวสิบเอ็ดนะจ๊ะ
หลวงพี่พยายามทำให้เพื่อที่
สำหรับทุกคนที่มีปัญหาในเรื่องของการ ดวงตก
ใครที่โดนของนะคะ
ใครที่เคยทำแท้งทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วปวดบ่าปวดไหล่
แล้วแบบรู้สึกว่าโดนเกาะ
นี่ฮะอดีตหมอปลายพลายกระซิบนะครับซึ่งตอนนี้
บวชเป็นพิสุนีนะฮะชื่อพิกษุนีสุทัศนา
ก็อย่างที่ทราบคือไปบวชที่ศรีลังกา

ช่วงที่อยู่ที่ไทยเนี่ยมีการไลฟ์ตรงนี้
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร
เอาหนึ่งก็คือการเป็นพิสุนีเนี่ยแล้วมาไลฟ์ขายของแบบนี้ได้ไหม
หรือว่าเรื่องสบู่เนี่ยโอ้โหสรรพคุณเนี่ยมันโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงหรือเปล่า

คุณศรีสุวรรณจัญ ญา นะฮะพี่ศรีเนี่ย พี่ศรี นักร้องเนี่ยนะฮะหลวง พี่ พยายามทำให้ เพื่อ
เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เห็นคลิปนี้ไปยื่นเรื่องให้สำนักพุทธตรวจสอบเลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้ภิกษุนีสุทัศนานะครับก็เลยตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเลยนะครับ
โดยยอมรับว่าการที่ไลฟ์ขายสบู่เนี่ยเพื่อหารายได้นะ
แต่ที่ขายเนี่ยไม่ใช่ราคาก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามข่าวนะ
แต่ขายหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อก้อนเนื่องจากต้องการหาปัจจัยเพื่อนำกลับ
บุรณวัดที่ศรีลังกาที่ไปบวชอยู่ เพื่อให้เหล่าภิกษุณีสามารถ
ปฏิบัติธรรมได้เพราะวัดที่นั่นเนี่ยชำรุดสุดโทรมมาก ภิกษุณีสุทัศนา
ก็เลยฝากไปถึงคุณศรีสุวรรณ ว่าหากจะร้องเรียนเรื่องอะไรจะ
ร้องเรียนใครเนี่ยไปตรวจสอบให้ดีก่อน นะ ว่าเรื่องที่ร้องเรียน
เนี่ยมันทำให้เขาเสียหายหรือเปล่า
ของการขายสบู่ทุกอย่างเนี่ยคือเราบอกเลยว่าไม่ขอนะแต่โยมทุก
คนเนี่ยดูตามศรัทธาว่า ศรัทธาก็บูชาไปไม่ศรัทธาก็จบ
แค่นั้นเราไม่ได้มีการบังคับว่ากรุณาซื้อนะซื้อปุ๊บแลก
อยากจะบอกว่า โยมศรีสุวรรณนะคะก่อนที่จะฟ้องใครอะไรยังไงเนาะ
ในเมื่ออย่างนี้แล้วควรจะคุยกันส่วนตัวก่อน
คนเราจะทะเลาะกันหรือจะมีเรื่องกับใครควรจะคุยกันส่วนตัว
ไม่ใช่อยู่ดีไปทำให้เป็นเรื่อง
อันนี้ถือว่ามันไม่แฟร์สำหรับใครทั้งสิ้น
ภิกษุนีสุทัศนานะครับยังพูดถึงกระแสดราม่า

มาลงมาไลฟ์ขายสบู่สรรพคุณนี่โอ้โหมันแบบอะไรจะสุดยอดขนาดนั้น
สุนีสุทัศนาบอกว่ายังไงก็จะบวชเรียนแค่หนึ่งปีอยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องศึกตามกำหนดอยู่แล้ว แล้วก็จะกลับมาไทยแค่หกวันเท่านั้น
เดี๋ยวจะไปศรีลังกานะไปที่วัดที่บวชอยู่นะครับ
ไปจำวัดอยู่ที่นั่นจะกลับพรุ่งนี้แล้วนะฮะยี่สิบเก้ากันยายน
วันนี้ก็เลยแถลงข่าวก่อนเลย
ส่วนที่ว่าจะไลฟ์ขายสบู่อีกหรือไม่อย่างไรก็ยังไม่
สามารถตอบได้ แต่ตอนนี้ที่เห็นเขารีวงรีวิวอะไรกันเนี่ยพิสุนีสุทัศนา
บอกว่าขอชี้แจงหน่อยว่าบรรดาคนที่ซื้อไปเนี่ยเขารีวิวกันเอง
นะ แต่ก็นั่นแหละคนก็ถามว่าโอ้โหแล้วที่ที่โฆษณาชวนเชื่อไป
มันเกินจริงหรือเปล่า ถ้าไม่นับเรื่องของพระธรรมวินัยนะฮะคุณ
ศรีสุวรรณนะครับวันนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าสมาคมองค์การ
พิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้ทำหนังสือส่งเรื่องร้องเรียนไปยังสำนัก
พุทธนะฮะแล้วก็มหาเถระสมาคมด้วยขอให้ตรวจสอบและเอาผิดกับ
สุนีสุทัศนาที่มีพฤติการอาจเข้าข่ายละเมิดพระธรรมวินัย
แล้วก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วยที่จะไปไลฟ์ขายของแบบนี้สร้าง
ความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา โดยบอกว่าแม้ภิกษุณี
สุทัศนาจะอ้างว่าบวชที่ศรีลังกา จะมาเอาผิดอะไรไม่ได้
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันอยู่ในเมืองไทยไง ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎ
ของคณะสงฆ์ไทย
ของการขายสินค้าและบริการ การจับต้องเงินทองอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็น
เรื่องที่ภิกษุสงฆ์หรือภิกษุณีไม่สามารถกระทำได้นะการที่
ภิกษุณีสุทัศนาหรืออดีตหมอปลายนี่ออกมาโฆษณาขายสบู่น้ำมนต์ขาย
ตะกรุดอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมคิดว่าในเมืองไทย
รับไม่ได้ นะครับแต่เธอก็พยายามจะอ้างว่าเธอไม่ใช่บวชในประเทศไทยเธอบวชมาจากศรีลังกาไอ้นั้นผมไม่ได้เถียงแต่การมาจำพรรษาหรือมา ครองสมณะอยู่ในประเทศไทย
เธอต้องปฏิบัติตามกฎธรรมเนียมจารีตของคณะสงฆ์ไทย
เรื่องนี้ต้องฟังหลวงพ่อพยอมหน่อยนะฮะ
พระพยอมกรยาโนจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
หลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าเรื่องสบู่ที่แบบ
ถ้าเป็นจริงเนี่ยต้องถือว่าอัศจรรย์มากนะฮะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่จริงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คงต้องเข้าไปจัดการ

เป็นนักบวชหญิงหรือเรียกว่าภิกษุณี ถ้าเป็นจริง ถามว่าทำไปเพื่ออะไร
แต่ถ้าเป็นกลลวง มันก็เข้าลักษณะที่ว่า เลวที่หลอกเขา
แต่พอเห็นว่าคนโง่พอจะหลอกได้มีอยู่
เดี๋ยวนี้ที่มาให้พรสองอย่าง อย่าเลวไปเที่ยวหลอกเขา และอย่างโง่ให้เขาหลอก
หลวงพ่อพยอมท่านก็เตือนสติว่า จะฟังจะดูหรือจะเชื่ออะไรก็ใช้สติด้วยก็แล้วกัน ค่ะ